การรถไฟแห่งประเทศไทยก็เตรียมที่จะดำเนินคดีกับยูทูบเบอร์ชาวอเมริกันนะครับ
ที่นำเหรียญไปทดสอบความแข็งให้รถไฟวิ่งทับในสองข้อหา

ขณะที่ตัวของยูทูบเบอร์ก็ยอมรับผิด แล้วก็บอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการ
โดยยูทูบเบอร์ที่ได้รับความนิยมในโลกโซเชียลก็ได้เดินทางเข้ามาชี้แจงข้อเท็จจริง
กับนายธนงศักดิ์พงศ์ประเสริฐรองผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทย
รวมถึงฝ่ายกฎหมาย โดยยอมรับนะครับว่ากระทำความผิดจริงที่ได้เข้าไปในพื้นที่ของการรถไฟ
โดยไม่ได้รับอนุญาตจากความรู้เท่าไม่ถึงการ
ผมตั้งแต่แรกผมขอโทษที่ผมเข้านาเข้าไปในเขตของรถไฟนะครับ
แล้วสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนเห็นว่าผมไม่ได้หนีปัญหา
ผมเข้ามารับผิดชอบรับผิดชอบ
การใช้รถไฟ เพราะว่าเราไม่อยากจะให้รถไฟเสียภาพลักษณ์
แล้วเราอยากให้สังคมรู้ว่าการนั่งรถไฟเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ปลอดภัย
แล้วเรียนแหลกขนาดนี้มันจะทำให้มันตกรางไม่ได้
ฉะนั้นเราจะพยายามเต็มที่ที่จะแก้ไขสิ่งที่เราทำผิดไปแล้วนะครับ
ส่วนรองผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทย
กล่าวว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ระหว่างสถานีทัพช้าง
แล้วก็สถานีลาดกระบังซึ่งตอนนี้ก็ได้แจ้งต่อเจ้าหน้าที่
ตำรวจสถานีประเวศเอาไว้แล้ว ส่วนความผิดตามพระราชบัญญัติ
จัดวางทางรถไฟและทางหลวงปีพุทธศักราช สองพัน
ฐานเข้าไปในพื้นที่ของการรถไฟโดยไม่ได้รับอนุญาต
มีความผิดและหูโทษปรับ หนึ่งร้อยถึงห้าร้อย บาท
ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกอลงกรสิริสงครามผู้กำกับการ
สถานีตำรวจนครบานประเวทบอกว่าจากการสอบสวนเบื้องต้น
บริเวณที่ในเนสหรือว่านาธานบาร์ตลิงแล้วก็เพื่อนทำคลิป
มีร่องรอยความเสียหายสองฝั่งทั้งขาไปแล้วก็ขากลับ
มีรอยเหรียญจากการกดทับ สามสิบแปด รอย แล้วก็ยังพบเหรียญที่คาดว่า
ใช้ประกอบคลิปอีกหนึ่งเหรียญซึ่งหลังจากนี้พนักงานสอบสวน
รวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดและก็ออกหมายเรียกทั้งสองคน
ให้มาพบภายในวันพุธที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้